สงกรานนี่มันแบบพูดได้ทั้งวีทั้งวันจริง
เพราะว่าแบบความสนุกมันมีทุกพื้นที่เลย
ไปดูที่หนึ่งดีกว่าคุณผู้ชมค่ะที่เรียกว่า
เห็นแล้วนี่ต้องแบบขนลุกขนพองสยองกล้าว
ว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไรคุณผู้ชมไปช่วยกันดูหน่อยสิ
ว้าว โอ้โหนี่ดู อ๋อขวดนม

นี่ไง เคยไปมาแล้วจะบ้าแล้วไม่เคยไป ทำไมคุณชนะรู้อะเคยเห็น
ใช่เป็นยมทูตจำแรงแปลงกายมา
ไม่ใช่ว่าตากแดดแล้วตัวแดง

เป็นแบบว่าผสมผสานระหว่างยมทูตประเทศไทยกับกัปตันอเมริกานะคะ
คือเป็นสีสันแหละของการส่งท้ายรณรงค์ลดอุบัติเหตุเทศกาลสงกรานที่อุบลรัชธานีค่ะ
จัดโดยตำรวจสถานีอำเภอเมืองอุบลรัชธานีตำรวจภูธรเมืองอุบลรัชธานีนะคะ
มีพันธมตเอกทวีกิติวิริยกุลผู้กำกับการเป็นผู้นำเลย
ลงทุนในผู้หมวดหนุ่มแต่งตัวด้วยโจงกระเบนแล้วก็ทาสีแดงทั้งตัว
แล้วก็ยังมีเขาอีกนะมากันครบองค์นี่แหละ
แล้วก็ที่มือเนี่ยไม่ได้ถือปืนนะ ถือโล่นี่แหละโล่กัปตันอเมริกามาเลยถืออะไรฮะ
พร้อมกับเครื่องวัดเป่าแอลกอฮอล
ถูกต้องมาดูซิว่าใครปฏิบัติตัวไม่ดีไม่ถูกต้อง
จะไปลงกระทะทองแดงในรกกระพู

นี่คือนอนอยู่ดีแล้วตื่นมาตกใจไหม

โอ้ยกำลังเคลิ้มทีเดียว

หยอกล้อสนุกสนานการเล่นเอาเสา
ใช่เป็นกุศโลบาย สาวหนุ่ม

แต่ก็สนุกสนานกันไปนะคะ
บางคนนี้ก็ถึงกับภาวะเลยทีเดียวนะคะ นี่ไง

ลองเอาคุณชนะไปแต่งดูไหม

ตัวใหญ่ใช่ไหมร่างกายกำยำอย่างนี้ใช่ไหมคุณ

เย็นก่อน ไม่ก็

พอเสร็จจากตลอดหลอกชาวบ้านตามท้องถนนแล้วเนี่ยนะคะ
พญายมทูตก็เดินทางไปหลอกหลอนพนักงานขับรถโดยสารกันต่อ

ถ้ามีแอลกอฮอล์เนี่ยก็ถือว่าไม่ผ่านนะ

พญายมทูตทั้งผู้กำกับการ
สุดท้ายยังไงได้ไหมไม่ได้

เพราะทุกคนเนี่ยเขาปฏิบัติตัวดีประพฤติ

ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่กินแห้วกลับไปนะ
คือไปเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการจะไปเจออยู่แล้ว

อยากจะไปตรวจเข้มงวด
เพื่อให้ทุกคนนั้นมีสติในการขับลงขับรถนั่นเอง
แต่เชื่อว่าหลายคนแหละก็มีสติ
แล้วก็ใช้กฎระเบียบตามปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าก็อยากขับขี่อย่างปลอดภัยกันนี่แหละ